ซึ่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็เปิดเผยว่านักเตะและก็ทีมงานทุกคนนั้นรับทราบเป้าหมายแล้วนะครับในการผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้เป็นอย่างน้อยนะครับ
ระหว่างวันที่ ห้า มกราคมถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
พร้อมทั้งให้โอวาสนักฟุตบอลให้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่
นายกสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยกล่าวว่าได้ให้กำลังใจและพูดคุยกับนักเตะทุกคน
พร้อมทั้งไม่ต้องกดดันกับผลการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นนะครับ
นายกสมาคมบอกว่าได้พูดคุยกับ ทีมงานทุกฝ่ายให้รับรู้ร่วมกันแล้ว

ขณะเดียวกันก็ได้เสริมทีมงานตามที่ทางมิโลวาลาเยวัชขอมานะครับ
ทั้งผู้ช่วยชาวไทยอย่างโค้ชโชคโชคทวีพรมรัฐ
ในขณะเดียวกันโค้ชและทีมงานของโค้ชก็อยากจะได้ คนไทยหรือ โค้ชคนไทยซึ่งสามารถเป็นพี่เลี้ยงให้กับนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทย
คุณโชคทวีก็เสนอตัวและเราก็ได้พิจารณาแล้วว่าโชคทวีเคยอยู่กับเด็กชุดนี้ หลายคน
แล้วก็มีความใกล้ชิดกับเด็กชุดนี้ก็เชื่อว่าโชคทวีจะช่วยโค้ชในการเป็นสื่อกลาง
ในการที่จะ ประสานงานระหว่างโค้ชทีมงานแล้วก็นักเตะได้เป็นอย่างดี
และการได้ผู้เล่นที่ค้าแข้งอยู่ในต่างประเทศกับ
มาช่วยทีมนะครับจะช่วยยกระดับทีมได้เป็นอย่างมาก

ขณะที่ทีมไทยจะเดินทางไปก่อนการแข่งขัน แปด วัน

เพราะทุกอย่างสู้กันที่แท็กติกในสนาม

เพียงพอต่อการปรับตัวครับ

เราก็เช็คสภาพอากาศอยู่นะฮะ
บอกว่า ต่ำเหมือนกันนะฮะอากาศหนาวนะครับ
เพราะฉะนั้น ผมว่า สองสามวัน
หรือที่จะไปเกือบหนึ่งอาทิตย์นะฮะ
ผมว่า น้องคงปรับร่างกายได้นะฮะตอนนี้
นะครับผมอยู่ที่ว่าในในการรวมรวมทีมของเราเนี่ย
เดี๋ยวโค้ชใหญ่เขาจะมาแล้วก็ประชุม
แล้วก็จะวางนโยบายยังไง

จะมีขึ้นหลังจากเกมอุ่นเครื่องกับไทยฮอนด้านะครับ

ในช่วงสายของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม

เจอกับ ยู เอ อี เจ้าภาพวันที่ สิบสี่ มกราคมครับ